สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษา
วันนี้พาคุณผู้ชมมาจับแมงจีซอนค่ะ
ดูทีวีมาหลายครั้งแล้วเขาบอกว่าต้องเปิดเสียงแมงจีซอนเนี่ย
แมงจีซอนฟังเป็นการหลอกให้เขาออกมาหาเพื่อน
เราก็จะได้จับไปขายบ้างกินบ้างช่วงนี้นะคะ
ช่วงนี้ที่จะต้องมาจับแมงได้เนี่ยเพราะว่า ฝนมา
พอฝนมันเบาลงปุ๊บแมงเขาก็จะออกมาค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานช่วงนี้น่าจะจับแมงได้นะ
จับแมลงแมงจีซอนได้นะแต่ภาคใต้ไม่น่าไหวค่ะ
ฝนตกหนักเหลือเกินเพราะว่าภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นจุดที่เป็นสีแดงๆส้มๆ
นั่นคือฝนตกเลยนะตอนนี้นะคะและเป็นตกหนักตกแรงด้วยนู้น
ตั้งแต่แถวประจวบคีรีขันลากยาวจนมาถึงนราธิวาสเลย
และฝนที่เกิดขึ้นจะตกหนักตกยาวตลอดทั้งวัน
และไม่ใช่วันนี้วันเดียวค่ะลากยาวไปถึงสุดสัปดาห์นู่นศุกร์เสาร์อาทิตย์
คาดการณ์ฝนวันนี้กันหน่อย
วันนี้นะคะฝนที่จะตกในพื้นที่ประเทศไทยเน้นที่ภาคใต้ค่ะ
นอกจากนี้มีภาคตะวันออกเล็กน้อยตกหนักตกนานตกยาวตลอดทั้งวัน
ลากยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์ด้วย
ช่วงนี้ค่ะฝนเนี่ยพอมันเยอะขึ้นคลื่นก็จะสูงตามไปด้วย
จะเห็นว่าพื้นที่เดิมเลยแถวประจวบคิริขัน
และจะลากยาวจนมาถึงชุมพรเล็กน้อย

นั่นคือคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรจนถึงสองเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งหน่อยนะคะ
เพราะว่าคลื่นสูงไม่น่าจะปลอดภัยเท่าไหร่ค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิไม่แดงแจ๋แล้วนะ
ตอนนี้เป็นสีเหลืองบ้างส้มบ้างบางพื้นที่
เพราะว่าลมหนาวจากประเทศจีนค่ะยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย
จุดที่มีอากาศหนาวเอาแค่เย็นก็พอยังไม่ถึงหนาวแล้วกัน
ภาคอีสานค่ะภาคอีสานตอนเช้าเช้าอุณหภูมิ
อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
แต่เมื่อเช้าที่ผ่านมากรุงเทพ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะ ตอนตีห้ากว่าๆเนี่ยนะคะ
ส่วนสุดสัปดาห์ต้องระมัดระวังฝนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ฝนเนี่ยเขาจะกลับมาตกทั่วทั้งประเทศเลยเพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้ค่ะไปตรวจพบพายุ
เป็นพายุคาดว่าน่าจะเป็นพายุไซโครนค่ะ
ก่อตัวอยู่ในอ่าวเบงกอจะต้องดูว่าทิศทางเขาขึ้นไปทางไหน
เฉียงไปทางไหนแต่ทีนี้เฉียงไปทางไหนก็ตาม
ประเทศไทยทั้งประเทศจะได้รับผลกระทบ
ทำให้เกิดฝนกลับมาอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะเนี่ย
ตัวนี้ค่ะตัวแอลเขาจะพัดขึ้นไปตรงไหนก็ตาม
หางเขาเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยทำให้เกิดฝนได้เลยทั้งประเทศ

อย่างจากที่ภาพที่บอกไปว่าคลื่นมันแรง
แถวชุมพรคลื่นแรงจริง
นอกจากเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งแล้ว
คนที่เป็นห่วงเรือก็อย่าห่วงขนาดนั้น
เพราะที่ชุมพรมีชาวประมงจมน้ำทะเลค่ะ
จุดนั้นเกิดฝนเกิดคลื่น
ชาวประมงเป็นห่วงว่าเรือที่จอดอยู่หน้าหาดจะถูกคลื่นซัดจมน้ำ
ออกไปดู ปรากฏวูบค่ะ
จมน้ำเสียชีวิตเลยกว่าญาติจะมาเจอช่วยไม่ทันแล้วแบบนี้ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ส่วนวันหยุดที่ผ่านมาใครไปเที่ยวบางแสนชนบุรี
เป็นหอยแมลงผู้ตามธรรมชาติตามโขดหิน

ใครไปเนี่ยช่วงนี้อาจจะยังเหลืออยู่บ้าง
ไปเก็บฟรีไปเก็บกันเลยไม่มีใครห้าม

แต่เลือกเก็บเฉพาะตัวใหญ่นะ
พวกตัวเล็กเนี่ยปล่อยเข้าไปหน่อย
ให้เขาได้ขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ
เอาชาวบ้านก็ออกไปเก็บหอยเก็บปูแบบนี้แหละนะคะ